นายทวีไกรคุบบิดานางสาวปารีนาไกรคุบสสพลังประชารัฐ
ปรากฏตัวกลางงานแถลงข่าวของกรมป่าไม้
ที่กำลังแถลงความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนางสาวปารีนา
ซึ่งถือครองที่ดินบุกรุกพื้นที่ป่า
นายทวียืนยันว่าวันนี้ไม่ได้มาหาเรื่อง
แต่ต้องการมาฟังความจริงก่อนเดินไปหาอธิบดีกรมป่าไม้
เพื่อให้ชี้จุดที่ที่ดินบุกรุกพื้นที่ป่ากว่า สี่สิบหก ไร่
ดีครับ ไม่ใช่มาหาเรื่องหาราวกันหรอกครับ นะฮะ ท่านคงให้ข้อมูลผมได้ครับ เพราะว่าได้ตรวจสอบมาแล้วครับ ว่าที่ของผมเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ ที่ตรงที่มีปัญหาเนี่ยฮะ อันนั้นจะเป็นเอกสารอีกอีกอีกประเภทหนึ่งแต่ว่าข้อเท็จจริงคือแนวเขต นะและผมจะถามต่อนะครับว่า เอาแหละ จากที่ผมเห็นในพื้นที่สีเหลืองตามสเกลอันนี้นะครับ
หนึ่งต่อสี่แสนนั้น ผมพูดได้เลยนะฮะในฐานะที่ผมจบวิศวะและเคยเรียนด้านนี้มาว่า
พื้นที่ตามสีเหลืองที่ท่านรัฐมนตรีรับแล้วว่าใช่เป็นพื้นที่หกร้อยไร่ผมมีอยู่นะ
สิ่งนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะพิสูจน์ว่าพื้นที่สีเหลืองนี้ในสายตาของผม
ในสเกลอย่างนี้หนึ่งต่อสี่แสนนะครับ ผมคิดว่าเป็นหมื่นหมื่นไร่ครับ
ไม่ใช่แค่หกร้อยไร่ครับ เอาสเกลนี้ไปดูครับ ขอบคุณครับ ผมขอแค่นี้ครับ
ขณะที่กรมป่าไม้ได้แจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวปารีนาในสี่ข้อกฎหมาย
ประกอบด้วยพระราชบัญญัติป่าไม้ พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ
ประมวลกฎหมายที่ดินและการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติส่งเสริม
และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
โดยมีโทษจำคุกสูงสุดรวม ยี่สิบ ปี ปรับสูงสุด สอง ล้านบาท
หลังการรังวัดครั้งล่าสุดยืนยันชัดเจนว่ามีการบุกรุกป่า
แบ่งเป็นพื้นที่อยู่ในป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีกว่า สี่สิบเอ็ด ไร่
และอยู่ในเขตป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้จำนวนกว่าสี่ไร่
ขณะที่วันเดียวกันนี้นางสาวปราณีนำพา
ผู้ครอบครองที่ดินประเภทพบทห้าในอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
เข้าแจ้งความต่อบกปทศเพื่อขอให้ดำเนินคดีกับพ่อลูกตระกูลไกรคุป
ที่ได้บุกรุกที่ดินมรดกซึ่งตัวเองได้รับจากบีดากว่าสามสิบไร่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน